ดูความฝันความท้าทายเกี่ยวกับการเหินเวหา
หลายคนนะคุณผู้ชมมีความฝันว่าอยากที่จะเป็นนักบินใช่ไหม
คุณสุดสกุลเคยฝันไหม ไปนั่งอยู่ในเครื่องบินห้องเครื่องนี่
คือผมชอบเรื่องเครื่องแบบมากกว่า
ชอบเครื่องแบบ แต่ว่าคราวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาเป็นนักบิน เครื่องแบบเท่
ไปฝึกบินในเครื่องบินจำลองเนี่ยทางการบินไทยเขาเปิดโอกาส
ยิ่งเดือนนี้ด้วยคุณเป็นเดือนแห่งความรัก
จูงมือกันไปเลยค่ะไปเป็นคู่รักนะคะ
ไปฝึกบินจำลองกันในเครื่องบินแบบจำลอง
แล้วก็ต้องไปดูนะคะว่าคราวนี้คุณมาซีรีกล่อมแก้ว
ชวนหรือว่าจูงมือใคร ไป ฝึกบินเป็นคู่รัก นักบินเหรอ
เออ ตามไปดูจากรายงานค่ะ
แดนเบรนซันและวิภาวดีศรีสอนเบรนซัน
คู่รักต่างชาติที่ใช้ชีวิตร่วมกันกว่า สิบเจ็ด ปี
หนึ่งในสี่สิบกลุ่มที่สมัครเข้าร่วมสนุก
บินสู่ฟ้าเส้นทางแห่งความรัก
สนุกสนานกับการฝึกบินในเครื่องฝึกบินจำลอง
สายการบินไทยตลอด สามสิบ นาที
ที่ทำหน้าที่ควบคุมการขึ้นลงของเครื่อง

ไปยังมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ด้วยสภาพอากาศภายนอก สอง องศาเซลเซียส

ลงสู่รันเวย์ได้อย่างสวัสดีภาพ
โดยมีภรรยาคอยเก็บภาพแห่งความทรงจำค่ะ

ลูกเรือทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจน่ารักมาก

เวลาแกดูหนังเนี่ยแกก็จะแบบนะชอบอะไร

พี่ก็เลยเกิด เอ๊ะวาเลนไทน์นี่เราจะทำอะไรดี
เดี๋ยวเราไปหาในในในในในเว็บไซต์ดูสิคะว่า
พอดีพี่ก็ไปเจอเว็บไซต์ของการบินไทยว่า Flying with Love การบินไทยเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเข้ามาร่วมสัมผัสประสบการณ์ฝึกบินครั้งนี้
ค่าบริการ หกพันห้าร้อย บาทต่อกลุ่มไม่เกิน สาม คน
โดยมีนักบินคอยแนะนำพร้อมรับใบประกาศนีย
รองรับการฝึกบินด้วยเครื่องบินจำลอง
ปกติเราใช้ฝึกนักบินครับแต่ว่า ในบางโอกาส
เราจะเปิดให้คนนอกเข้ามาสัมผัส
เพื่อจะได้รับรู้ถึงบรรยากาศในคอกพิท
วาระโอกาสเช่นวันเกิดบริษัทหรือวันที่เป็นช่วงเดือนกุมภา
ซึ่งเป็นช่วงเดือนแห่งความรักก็อาจจะเปิดให้ประเภทครอบครัว
มามามามามาใช้มาสัมผัส simulator ครับ
จากคู่รักสามีภรรยาที่จูงมือกันมาเพิ่มความหวานแล้ว
ยังมีคู่เพื่อนรักและนักศึกษาที่ตั้งใจสมัครเข้าแคมเปญนี้
เพื่อต้องการสัมผัสประสบการณ์บนฟากฟ้า
เสมือนได้เป็นนักบินพาณิชย์ตัวจริงค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน
เอาไหมกวนเราเนี่ยเขาบอกไม่เกินสามคนพอดีเลย
ได้ เออเดี๋ยวผมออก ห้าร้อย
ที่เหลืออีกหกพัน ดิฉันเอาพันหนึ่ง

เพราะเราไม่ได้ไปเป็นแบบคู่รักเราเป็นแบบว่ากวนรัก